นะคะ ไปเจอของก๊อปแบรนด์เนมเพียบเลย มีกระเป๋า มีนาฬิกาสินค้าแบรนด์เนมเยอะเลยนะคะ
ซึ่งผู้ต้องหาก็ยอมรับสารภาพบอกว่าไม่ใช่ของจริงเอามาจากประเทศจีนค่ะ
ตำรวจส่วนที่กำลังทหารตรวจค้นห้องพักภายในคอนโดมิเนียมย่านห้วยขวาง
ก็ไปตรวจค้นสถานที่เก็บสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์
หลังจากที่จับตัวนายพฤษศิริยเสถียรชาวจังหวัดนครปฐม
แล้วก็นางสาวแพรพิชาประจิต
แฟนสาวได้ระหว่างที่กำลังนำสินค้าละเมิดลิขสิทธิ
ส่งให้ลูกค้าผ่านทางปรายศนีย์ช่วงบ่ายค่ะ
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษบอกว่า
ได้รับเรื่องร้องเรียนนี้มาจากผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์
ว่ามีการจำหน่ายสินค้าปลอมแปลงลิขสิทธิ์
ตำรวจเขาก็เลยสืบสวนจนรู้ว่าผู้ต้องหา
จำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางเฟซบุ๊ก
ก็เลยทำการล่อซื้อเลยค่ะแล้วก็จับตัวได้ทั้งคู่
พอขยายผลตรวจคนห้องพักก็เจอของกลางทั้งกระเป๋านาฬิกาแบรนด์เนม

ซึ่งเจอรวมแล้วเนี่ยสี่สิบแปดชิ้นตำรวจเขาก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
แล้วสอบปากคำผู้ต้องหาผู้ต้องหาเองก็ยอมรับสารภาพนะคะว่า
สินค้าพวกนี้เขารับมาจากจีน
บางส่วนก็ไปรับที่ตลาดโรงเกลือจังหวัดสะแก้วค่ะ
ของเหล่านี้เนี่ย ก็มีการสั่งซื้ออยู่ตลอดเวลานะครับนะ
ก็เป็นการสั่งซื้อใน Facebook นะครับ
เราก็มีการติดตามตั้งแต่ช่วงก่อนปีใหม่แล้วนะครับ นะครับ
เมื่อมีการซื้อสินค้าเลียนแบบอย่างนี้
สิ่งที่ตามมาก็คือก็ทำให้ ร้านค้าที่นำจำหน่ายของลิขสิทธิ์ถูกต้องเนี่ย
นะไม่สามารถจำหน่ายของได้นะครับ
แล้วการบริโภคเนี่ยผู้บริโภคก็ได้สินค้าที่ไม่มีคุณภาพ
เบื้องต้นผู้ต้องหาก็ถูกคุมตัวส่งให้พนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลสุทธิสาร
พร้อมแจ้งข้อหาปลอมแปลงเครื่องหมายทางการค้าหรือมีไว้เพื่อจำหน่าย
แล้วก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
โรงเกลือนี่ก็ถือว่าเป็นแหล่งรวบรวมของแบบนี้เหมือนกันนะ

วันนี้หน้าหนึ่งก็มีประเด็นนี้เหมือนกันมาจากโรงเกลือเหมือนกันค่ะ
เป็นสองผู้ต้องหานะคะที่ขนสินค้าเถื่อนแบรนด์เนมกว่า เจ็ดพัน ชิ้น
มูลค่าห้าล้านใส่รถบัตรรับส่งผู้โดยสาร
ก็มาจากตลาดโรงเกลือเข้ากรุงเทพ
จนมุมที่ข้างสวนลุมพินีก็เป็นผลงานของบชนนี่แหละ